ถามหญิงรู้จัก ถามชายรู้จัก รู้จัก รู้จัก
เดี๋ยวอับดุลดูนะว่าน้องคือตัวอะไร
แล้วทายกันดูว่าน้องคือตัวอะไรนะ

มังคุดเป็นแมวหรือหมู

ตัวอ้วนขนาดนี้เอาไปทำแมวหันได้ไหมเนี่ย

มังคุดเนี่ยเป็นแมวหรือเป็นหนู
ตอบว่า เออ

ก็ไม่ได้ไงคือแมว
จะให้มันร้องว่าเป็นแมวหรือเป็นหนู

ก็จริง มันก็ต้องตอบ
แต่แมวตัวนี้พูดจาเจรจาเก่งนะ

แต่คือนอนขนาดนี้นี่คืออิ่มมากแน่เลย
จะแปลงร่างเป็นคนไหมเนี่ย

เป็นแมวแค่รูปร่างคล้ายหมู
ผู้ใหญ่เลี้ยงเด็กนั้นว่ายากแล้ว

โอ้โหที่จะต้องแบบว่าเลี้ยงหมาน้อย

A'a. วงล้อดิ
ดีนะ จูงดีๆอย่าให้น้องเข้าไปตรงนั้น ดีมาก
เกอร์จูงดีๆนะอย่าปล่อยให้น้องไปข้างนอกเกอร์ดึงน้องมาดึงน้องมานี่ ดึงมาดีมาก เอา
สรุปจะรอดไหมปล่อยให้หมาใหญ่ดูแลหมาหน่อย
หมาผู้ใหญ่ให้เลี้ยงลองเลี้ยงหมาเด็กดูสิ

จะได้รู้เวลาพาลูกออกไปจูงออกไปเดินเล่น
เหนื่อยไหม มันเหนื่อยนะลูกเอ้ย

โอ้ยคอน้องจะขาด ดีนะอย่าปล่อยให้น้องไป เอ็นดูจังเลยอะ
เออเอาจริงนะก็ฝึกกันไปแล้วกันเนอะ

ฝึกทั้งคู่เลย แล้วก็ฝึกความอดทนของตัวเองด้วย
ที่จะทนดูให้มันจูงกันไปจูงกันมาเนี่ย
พอแล้วมาจูงเองแยกกันสบายใจ

ใช่ค่ะแต่ก็น่ารักดีเป็นความน่ารักของพี่กับน้องเนาะ